เพื่อให้ประชาชนได้ อยู่ดีกินดีนะ แต่ผมก็มีปัญหาต่างๆมากมายที่จะต้องแก้
ซึ่งเราแก้ได้บ้างไม่ได้บ้าง

ว่าความสงบเรียบร้อยนั้นก็ดีมาตลอดนะตลอดห้าปีที่
ผ่านมา ก็ได้รับความร่วมมือจากประ
ชาชนส่วนใหญ่ด้วยดี ต้องขอ ขอบคุณ ท่านรองคะแต่ก็มีคนมองว่าพอครบห้าวันนี้ครบรอบห้าปีคสช หลังจากนี้ไปก็จะมีการตั้งรัฐบาล แล้วก็มีการทำงานของรัฐบาลใหม่ ห่วงของการทำงานของการเมืองแบบเดิมมันจะกลับมาอยู่ในวังวนเดิมไหมคะท่าน ก็ยังไม่รู้เลยนะ

ไปหมดเงี้ยมันก็แย่นะ
ประชาชนนะนะ ทาง พวกเอ่อทางพวกรายได้น้อยที่เราพยายามแก้อยู่นะครับ